เดี๋ยวเราสองคนพูดถึงเรื่องของการเมืองซะหน่อย
เพราะว่ามีความคืบหน้าในส่วนของนายสมศักดิ์เทพสุธิน

ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่านายสมศักดิ์เนี่ย
ซึ่งถือว่าก็เป็นแก่นำกลุ่มสามมิตรนะครับ
จะนำกลุ่มสามิตรออกจากภักดิ์พลังประชาบรัฐ
เพราะไม่พอใจในเรื่องของการต่อรองเก้าอี้ตำแหน่งรัฐมนตรี
โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
แต่ว่าวันนี้มีการแถลงเคลียร์ใจออกมาแล้วนะครับ
ขณะที่อีกเรื่องหนึ่งคือพักชาติไทยพัฒนา
วันนี้มีการประชุมกันและมีมติเป็นเอกฉัน
ที่จะร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชาบรัฐ
หลังจากที่เมื่อวานถูกเทียบเชิญไปนะครับ

คณะกรรมการบริหารภักดิ์ชาติไทยพัฒนานะครับ
นำโดยนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพัก
วันนี้มีการนัดประชุมหาบรือหาข้อสรุป
ในการเข้าร่วมการจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
ที่เมื่อวานนี้โอ้โหชื่นมืดเลยนะครับ

เนี่ยค่ะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นบรรยากาศเมื่อวาน
เมื่อวานนะฮะหัวหน้าพักอย่างนางสาวกัญชนาบอกว่า

เรียกว่ามาพูดคุยกันอย่างฉันมิตรแล้วกันนะครับ
แล้วก็เมื่อวานก็เสิร์ฟกล้วยใช่ไหม

ก็ใช้เวลาในการประชุมกันหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ
ที่ประชุมของพรรคชาติไทยพัฒนา
มีมติเป็นเอกฉันที่จะเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐแล้วนะครับ
โดยนายยุทธพลอังกินันโคศกภักดิ์เปิดเผยว่า
ภายใต้มตินี้มีเงื่อนไขให้พลังประชารัฐ
ต้องยอมรับนโยบายทั้งเจ็ดด้านของพรรคชาติไทยพัฒนาที่เคยหาเสียงไว้
เดี๋ยวหลายคนสงสัยเจ็ดด้านมีอะไรบ้าง
ด้านการเกษตรเขาบอกเกษตรทันสมัยมีเงินใช้ทุกครัวเรือน
ด้านศึกษาได้เรียนในสิ่งที่ใช้ได้ใช้ในสิ่งที่เรียน
ด้านสังคมบอกว่าสร้างสวัสดิการให้ทุกวัยแล้วก็ใส่ใจผู้ด้อยโอกาส
อกจากนั้นก็มีด้านสาธารณสุขด้านกระจายอำนาจ
ด้านการท่องเที่ยวและก็ด้านการพัฒนาเมือง
นี่คือ เจ็ด นโยบายที่ชาติไทยพัฒนาเขาชูมาตลอดนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ รับการ ตอบรับ จากทางพรรคพลังประชารัฐ ซึ่ง วันนี้เบื้องต้นที่คุยกัน
พร้อมกันนี้ทางพักจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ตามที่พักพลังประชารัฐเสนอรายชื่อด้วยนะครับ
มีการยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องของโคต้า
โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร

แล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสากร
ตามที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้
โดยทางพักบอกว่าพักพร้อมทำงานได้ทุกกระทรวงนะครับ

พรรคไม่เคยกลับลำในการตัดสินใจจับขั้วทางการเมือง
อันนี้คือชาติไทยพัฒนา
คุณดูกลุ่มสามิตรคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
สสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ
แก่นำพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เป็นแก่นำกลุ่มสามมิตร

ใช่ค่ะคือก็ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวไง

เตรียมจะเอา สามสิบ สสกลุ่มสามมิตรเนี่ย
ย้ายกลับไปไปซบอกอยู่กับฝากฝั่งพักเพื่อไทย
กลุ่มสามมิตรเขาถือว่าทำงานได้สำเร็จลุล่วงนะ
โดยเฉพาะคุณสมศักดิ์ทำงานตอนดึงสมาชิกต่างจากภาคอีสาน
เข้ามาเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐสร้างฐานอีสานเข้มแข็ง
ใช่ค่ะแล้วก็สาเหตุที่บอกว่าจะย้ายกลับไปซบอกพักเพื่อไทยเนี่ย
มันมาจากการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีไม่สำเร็จ
โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกร
ทีนี้ก็เลยออกมาแถลงมาเคลียร์ใจ
บอกว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยมันเป็นข่าวปล่อยมาจากไหนก็ไม่รู้

ผมยืนยันนะว่าผมเนี่ยไม่ได้คิดจะหนีหายไปจากพรรคพลังประชารัฐ
เป็นข่าวปล่อยจากผู้ไม่หวังดี

เมื่อวานเนี้ยเนี่ยค่ะเป็นภาพเมื่อวานที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เนี่ย
เขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเราเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็ถามกรณีนี้คือคุณหญิงสุดารัฐบอกว่า
ถ้าเกิดว่าไปแล้วก็ขอให้ไปรับ
เพราะว่าเราก็กรวดน้ำอโหสิกรรมกันไปแล้ว
กรวดน้ำคว่ำขันกันไปแล้ว
ไปแล้วไปเลยนะไม่ต้องกลับมาหรอกนะครับ
เรื่องของกลุ่มสามมิตรเนี่ยนะฮะเพราะว่า
กลุ่มสามมิตรจริงก็มีคุณสมศักดิ์เทพสุธินใช่ไหม

คุณสุริยะก็เคยเป็นอดีตเลขาธิการภักดิ์ไทยรักไทย

หัวหน้าทีมเศรษฐกิจยุครัฐบาลทักษิณด้วยนะครับ
กลุ่มสามมิตรก็คือกลุ่มวังน้ำยมแล้วก็กลุ่มมัชชิมาเดิมนั่นเองนะฮะ
ที่เคยอยู่ไทยรักไทยมาก่อนนะฮะ ทีนี้
ทีนี้พอพูดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะทางด้านฝากฝั่งของคุณสมศักดิ์เนี่ย
ก็บอกว่าคือผมไม่ได้ยินประโยคนี้จากปากคุณหญิงสุดารัฐด้วยตัวเอง
แต่มันอาจจะเหมือนองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานหรือเปล่า
คือเป็นการหลอกตัวเองเราอยากได้สิ่งนั้น
แต่เมื่อเราไม่ได้สิ่งนั้นเราก็เลยบอกว่าสิ่งนั้นมันไม่ดี
อันนี้คือที่คุณสมศักดิ์บอกเพราะว่าคุณสมศักดิ์ให้ข้อมูลอีก
บอกว่าคุณหญิงสุดารัฐเนี่ยเคยมาเชิญผมถึงที่บ้านก่อนเลือกตั้ง
ตอนนั้นเนี่ยแต่ผมตัดสินใจคือปฏิเสธไป
ยืนยันนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุธินออกมาตั้งโต๊ะแถลง
ยืนยันว่าไม่ไปไหนไม่ไปจากภักดิ์พลังประชาบรัฐนะครับ